ผู้หญิงคนนี้เธอขับรถกลับบ้านกลางดึก
แล้วเธอบอกว่าจู่มีรถคันหนึ่งขับตามมา
ประกบแล้วก็เฉียวชนเธอด้วย
สุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงเอาเดี๋ยวเราให้ได้ดูคลิปจากกล้องหน้ารถกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะตอนที่ขับรถมาเห็นไหมสองข้างทางมันมืดนี่รถแดงคันนี้โอ้โหดูสิ
คือพอมาปาดเข้ามาเนี่ยเฉียวชนรถเธอแล้วดูสิคะขับไปเลย
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของเธอนะคะซึ่งเป็นชาวอำเภอเสริมงามที่ลำปาง
แล้วมันก็ขับหนีขับเร็วเธอก็ขับตาม

จะเห็นนะตามเส้นทางว่าเธอเริ่มเร่งเครื่อง
แล้วก็ขับตามไปเรื่อยไปเรื่อย

เดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะว่าเธอขับมาเจอรถสีแดงคันก่อเหตุ
แล้วรถสีแดงเอาเมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะถึงแล้วเมื่อกี้กำลังจะถึงแล้ว
ขับตามรถสีแดงคันก่อเหตุคุณ
อยู่ก็จะกลับรถขวางถนนแบบนี้

เธอบอกอุ๊ยตายแล้วยังไงอะ
อุตส่าห์ขับตามนะแต่มันจะกลับรถมาทำอะไรเธอหรือเปล่า
เธอก็เลยต้องถอยหลังหนีคุณ

ว่าผู้หญิงคนที่ขับรถก็เริ่มกลัวแล้วก็ถอยหลังหนีถอยหลังหนี

เพื่อที่จะมาเผชิญหน้ากับเธอคุณดูสิ
ค่ะเนี่ยโอ้แล้วเธอผู้หญิงคนเดียวด้วยนะคะ
นี่คือรีบโทรตามญาติญาติให้มาช่วยเลยนะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้แล้วในโพสต์เธอค่ะ
เธอก็โพสต์เอาไว้แหละว่าไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลเสริมงาม
ตอนขับรถกลับบ้านไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าขับรถมาประกบแล้วก็เบียดมาชนรถเธอ

ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะติดต่อไปหาเธอค่ะ
นางจิราพรเรือนนาคอายุสามสิบห้าปี

บอกว่าตอนสองทุ่มของวันที่ สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมา
ตัวเธอเนี่ยขับรถกลับบ้านทุ่งต่ำ
แล้วมีรถสีแดงเนี่ยบอกทะเบียนเลยค่ะ
งองูยอยักษ์แปดสี่หนึ่งสามเชียงใหม่ขับมาเบียด

ปกติของเธอเลยไม่ได้ไปเบียดไปปาดใครก่อนเลย
เออแล้วก็ตอนแรกนะนะอย่างที่เห็นเลย
ภาพจากกล้องหน้ารถคือรถแดงคันนั้นขับหนีไปใช่ไหม
ตัวคุณจิราพรขับไปไล่ตามโทรแจ้งสามีให้โทรบอกตำรวจ
แล้วก็โทรบอกหลานด้วยให้มาช่วยหน่อย
ขับรถจนไปไล่ตามทันตรงบ้านนาเอี้ยง
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณนักสามกิโล
ซึ่งรถเก่งนั้นเขาก็กลับรถกลางถนนแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ทีนี้พอเห็นท่าไม่ดีแล้วไงตัวคุณจิราพรกลัวว่าเอ้ย
ไม่รู้ว่าไอ้รถสีแดงนี้มันจะมาพุ่งชนรถเธอไหม
ก็รีบถอยเลยค่ะจนตัวของคุณจิราพร
รถคุณจิราพรไปพุ่งชนกับประตูรั้วของชาวบ้าน

คุณก็เนี่ยตอนที่เขาขับรถกลับมาเนี่ยนะ

แล้วโวยวายหาว่าคุณเจราพรไปชนท้ายเขา
ทั้งที่คุณจิราพรก็บอกว่าเฮ้ยอะไรอะ
รถฉันเนี่ยคือฝ่ายที่ถูกชน

คลิปตรงที่คนขับรถแดงมาโวยวายมาด่าใส่แล้ว

ทีนี้คนที่ติดตามคลิป
อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้รอดมาได้ยังไง
ก็นี่ไงคือสุดท้ายนะคุณจิราพรต้องยอมรับนะ
ว่าตัวเธอสติดีมาก

จนหลานแล้วก็ญาติขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา

แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือไม่ลงจากรถถูกไหม
พอญาติมาหลานมาเสร็จแล้วปั๊บ
คู่กรณีเห็นไงก็เลยรีบขับหนีเลยค่ะ

เฉียวชนรถชาวบ้านเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ทีนี้พอได้ข้อมูลต่างแล้วเนี่ย

จอดอยู่กลางถนนหมู่บ้านดอนแก้ว
นี่ตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยนะคะ
คุมตัวได้ผู้ชายคนนี้เป็นคนขับรถ
คือนายอำพลคำเมืองใจค่ะ
ก็คุมตัวนายอำพลเนี่ยไปที่สพเสริมงามปรากฏว่าไล่ดูประวัติคุณผู้ชม
นายอำพลเนี่ยนะเขามีคดีติดตัวหลายคดีอยู่ระหว่างการต่อสู้คดี
ทีนี้ทางฝั่งคุณจิราพรผู้เสียหายเนี่ยบอกว่ารถของเธอเนี่ยถ้าเกิดดูข้างนอก
มันอาจจะไม่ได้เสียหายมากใช่ไหมแต่โครงสร้างของตัวรถอย่างช่วงล่าง
ระบบบังคับเลี้ยวเนี่ยมันโดนกระแทกมาจนมันเสียศูนย์แล้วอะค่ะ
ประเมินนะช่างประเมินค่าซ่อมค่าซ่อมก็เกือบแสนเหมือนกัน
ทีนี้ นักข่าวของเราค่ะไปคุยกับผู้เสียหายอีกคนนึง
คือใครล่ะคือมอเตอร์ไซค์ที่ถูกรถแดงคันนี้เฉียวชน
เจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือนายวัฒนยูหนุ่มแก้วเครือวัยยี่สิบปีเนี่ยนะคะ

ผมไม่รู้หรอกว่าเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน

คือตอนที่ตัวคุณวทันยูล้มลงเนี่ยนะ

ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งแดงลงมา
ลงมาหาว่าตัวคุณวัฒนยูเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนเขา

คนที่ขับเก๋งแดงคือนายอำพลก็ขับรถออกไปเลย
ตัวคุณวัฒนยูคนขับมอเตอร์ไซค์คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยโทรแจ้งพี่สาว
โทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็เอาไปจับกลุ่ม
และที่จับได้รถเก่งแดงน้ำมันหมดคุณผู้ชม
ไปไหนต่อไม่ได้แล้วเออแล้วนี่ค่ะ
ทางด้านทางความคืบหน้าคดีเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ระหว่างการสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เดี๋ยวจะเรียกทางฝั่งเก๋งแดงมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็เจรจาเรื่องค่าเสียหายส่วนคดีอื่นเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างที่บอกนะคะ
แล้วก็มีรายงานด้วยบอกว่าเจ้าของอู่ซ่อมรถที่เชียงใหม่เนี่ย
เขาเคยประกาศตามตัวคนขับเก๋งแดงคือนายอำพลนะ
เพราะว่าเอารถคันนี้ไปซ่อมที่อู่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
พอซ่อมเสร็จปรากฏว่าเดี๋ยวขอยืมรถไปลองหน่อย
ซ่อมแล้วเป็นยังไงหลังจากนั้นไปเลยค่ะ
ไม่มาจ่ายตังค่าซ่อมและค่าซ่อมเกือบเก้าพัน
อันนั้นก็เป็นอีกคดีหนึ่งอย่างที่บอกไง
นายอำพลมีคดีติดตัวเยอะเหลือเกินนะคะ
เท่ากับในเรื่องนี้นะมีสามเจ้าทุกข์นะ
ใช่ค่ะ ทั้งอู่ซ่อมรถนะฮะทั้งคนขับรถจักรยานยนต์

ใช่ค่ะ รอให้ตำรวจดำเนินคดีเรื่องนี้นะคะ